กวินธรรมศาจานันทร์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย

กลับมาเชียร์เมืองทองอดีตต้นสังกัดด้วยครับ

นะครับ นาที สิบสอง เชียงรายต่อบอลหน้าเขตโทษ

เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์สำหรับทีมเยือนครับ
นาที สามสิบห้า ชาลิวชัปปุยจะทะลุช่องให้ชาชาโคเอโยนะครับ

เมืองทองตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้

แต่เกมรับเชียงรายช่วยป้องกันไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม

โดยเมืองทองมี เจ็ด คะแนนอยู่อันดับ ห้า
ส่วนเชียงรายมี ห้า คะแนนอยู่อันดับ สิบเอ็ด ครับ
เกมนี้นะครับกวินธรรมสัจจานันท์อดีตผู้รักษาประตูของเมืองทอง
ที่ไปเล่นในดิวิชั่นสองของเบลเยี่ยมกับ โอ เอช ลูเวิร์น
เดินทางมายังสนามเพื่อชมเกมนี้ด้วย
พร้อมกับเผยถึงชีวิตในเบลเยี่ยมกับไทยรัฐทีวีว่าเริ่มปรับตัวได้บ้างแล้ว
สภาพอากาศที่หนาวเย็นการฝึกซ้อมและการเล่นในสนาม
แม้สองเกมหลังสุดจะได้ลงเป็นตัวจริงแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอน
เพราะต้องซ้อมให้หนักเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของโค้ชครับผมแล้วก็คือยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือผมแหละถ้า
ถ้าผมดีกว่าเขาก็คงจะได้รับโอกาสครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
เพราะว่าเพราะว่าการแข่งขันมันมันค่อนข้างสูงคือถามว่าตอนนี้เริ่มปรับตัวได้ยัง
เริ่มปรับตัวได้เยอะขึ้นครับผมแล้วก็คือผมผมคิดว่ากลับไปคราวนี้น่า

ทั้งนี้สโมสรโอเอชลูเวิร์นพักเบรกประมาณ สิบ วัน
ซึ่งกวินก็ขอกลับมาอยู่กับครอบครัว
ก่อนเดินทางกลับไปเบลเยี่ยมในวันเสาร์ที่ สิบ มีนาคม